ภัยกันหน่อยก็แอบจะหวาดเสียวอยู่เหมือนกันนะ
ซ่อมรถอยู่ดีเจ็บแบบงงเลยครับ
เฮ้ย มายังไง
เฮ้ยเพื่อนเกิดอะไรขึ้นอุ้ยดักปั้ง
ใครจุดประทัดเพื่อน เห็นดาวไหม
ดาวเลยดาวมาดึงหมุนติ้วรอบหัว
ไม่ใช่เรื่องเล่นนะเห็นแบบนี้เจ็บนะ
แล้วมันเกิดขึ้นบ่อยมากกับการเปิดฝากระโปรงรถเนี่ย
ฝากระโปรงหน้ารถเนี่ยนะฮะเพราะเราจะต้องดูตัวเครื่อง
เอาง่ายการเปิดเนี่ยที่เขาทำกันเนี่ยส่วนใหญ่
ผมเองก็ทำเติมน้ำ เติมน้ำ ค่ะ
ไอ้น้ำที่ปัดน้ำฝน ง่ายเลยแล้วเปิดขึ้นมาเนี่ยบางครั้งบางคา อย่าลืมนะไอ้ที่ค้ำอะ เอออันนั้นอันหนึ่ง มันอาจจะหลุดอาจจะเคลื่อน
อาจจะงออาจจะหัก บางคันมีแบบที่ดึง
ขึ้นมาเพื่อเอาค้ำไว้อัน นี้ก็เห็นเด่นชัดดีแ ต่บางคันเดี๋ยวนี้ยุคนี้สมัยนี้มันเหมือนมีระบบที่เป็นตัวล็อก ค่ะ เออ อ๋อเข้าใจละคือไม่ต้องมามีไม้ค้ำอะไรให้ เกะกะคือเปิดปุ๊บดันขึ้นไปเลยเออ เออ ดันขึ้น มาแล้วมันจะ ล็อกเลย ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันล็อกจริงหรือเปล่า ไอเนี่ยสำคัญเพราะ ฉะนั้นเนี่ย เวลาเอาขึ้น อุ้ย โอ้ ย
ไปแล้วเนี่ยดูก่อนมันล็อกไหมพอดูเสร็จว่ามันล็อกแล้วโอเคค่อยลง
บหัวเราเลยอย่างนี้ดีนะเนี่ยที่มีเพื่อนมาอยู่ใกล้มาช่วย
แล้วก็ดีถึงขั้นว่าไม่แรงจนแบบหมดสติไป
เพราะมันคือกระโหลกด้านหลังนี่อันตรายจริง